คุณผู้ชมดูแล้วส่งกำลังใจกันเข้ามาหน่อยนะคะในไลน์หน้าจอนะคะ
เพราะว่าพี่อาสาสมัครพี่ทหารพี่บุคลากรทางการแพทย์
เขาขึ้นไปช่วยหนูน้อยอายุสามขวบบนเขา
น้องคนนี้ต้องขึ้นไปช่วยโดยด่วนนะคะเพราะว่าเป็นโรคหอบหืดและปอดอักเสบ
แล้วกว่าจะขึ้นไปช่วยคุณผู้ชมดูภาพนะคะ ดูทางสิ
เดินค่ะ รถขับขึ้นไม่ได้ติดลมแน่นอนนะคะ
ทั้งขึ้นทั้งลงแบกทั้งตัวน้องแบกทั้งถังออกซิเจนค่ะ
ขึ้นลงแบบนี้ระยะทางประมาณเจ็ดกิโลเมตรด้วยกันนะคะ
ถือว่าเป็นภาพสุดประทับใจของวันไปเลยนะคะ
คือโลกโซเชียลเขาแห่ชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่ของทหารพราน

และนางสาวมณิสราโฮบรรเทาเป็นพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ
อาสาขออภัยนะคะทีมจิตอาสาใต้ร่มพระบารมี
โรงพยาบาลท่าสองยางจังหวัดตากค่ะ
ทั้งหมดที่ว่าไปนี้เขาเดินเท้าค่ะ
ไปช่วยเหลือเด็กหญิงพิญญาพรครองวิมารอายุสามขวบนะคะ
น้องเป็นโรคหอบหืดเรื้อรังและปอดอักเสบ
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วต้องพ่นยา
อาการโคม่านะคะต้องได้รับการรักษาเร่งด่วนรถก็ขึ้นไม่ได้

บ้านของน้องสามขวบเนี่ยนะอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านห่างไกล
เขตบ้านแม่ระเมิงตำบลท่าสองยางค่ะ
มีฝนตกหนักช่วงนั้นเส้นทางกลายเป็นโครนหมด
รถยนต์ขับผ่านไปไม่ได้นะคะ
ทำให้ทหารพรานและพยาบาลวิชาชีพตัดสินใจค่ะ
ถังออกซิเจนขึ้นไปเลยค่ะเดินเท้าฝ่าฝนลุยโครน
กว่าจะเข้าไปช่วยเหลือน้องคนนี้ได้นะคะ
ตอนนั้นภาวะหายใจติดขัดแล้วอะค่ะ
แม้ครอบครัวจะพ่นยาไปสี่ครั้งแต่อาการไม่ดีขึ้น
พยาบาลวิชาชีพใส่สายออกซิเจนในจมูกให้กับน้องผู้ป่วยเนี่ยนะคะ

แล้วก็ให้ญาติผู้ป่วยอุ้มไว้ที่ด้านหลัง
ให้ทหารพรานแบกออกซิเจนเดินเท้าออกจากหมู่บ้าน
นำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลท่าสองยางขึ้นลงดอยท่าสองยาง
ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นระยะทางรวมทั้งหมด เจ็ด กิโลเมตร
กว่าจะส่งเด็กหญิงวัยสามขวบถึงมือคุณหมอเพื่อที่จะรักษาด่วนนะคะ
หลายคนเห็นภาพนี้แล้วชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่ของทั้งคุณพยาบาลและคุณทหารพรานนะคะ
ที่มีความเสียสละอดทนต่อความยากลำบากเดินเท้านะคะ
และปฏิบัติครั้งนี้ปฏิบัติการครั้งนี้นะคะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วยค่ะ